ถ้าสมมุติใครติดตามข่าวคราวมาโอเคละ

พี่เคยเป็นแฟนกับดารา

นักร้องลูกทุ่งอายุมากกว่าท่านหนึ่ง

จากนี้ล่ะจะเป็นอย่างไร

มันก็คือความสุขอย่างหนึ่งของชีวิต

แต่หน้าเราอะแต่หน้าเราอะมันไปกว่าเขาไง

หมอพูดอย่างนี้ ก็นี่ไงถึงได้ทักไงเพื่อที่จะไม่ให้

เป็นจุดเปราะ ในดวงชะตาเป็นจุดผิดหวัง แต่ ถ้าหากเราอยู่ใน
วัยซึ่งเกินครึ่งชีวิตแล้วอย่างนี้สี่สิบแล้วนะ จะอยู่ถึงแปดสิบไหม
ถ้าอย่าไปหลงใครจำไว้นะ มันจะมีอย่างนี้นะ รักในวัยนี้ควรจะเป็น ถามกันเอง
รักร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมบุญร่วมสร้าง ไม่ใช่รักแบบโอ้โหหน้า อืม อืม
สวยอะคือหยุดได้เลิกได้แล้วเข้าใจไหม เนี่ยครับผมพยายามเลิกอยู่
อาจารย์ มันเลิกยาก มันติดตาไงฮะ ครับผมผมรู้แล้วครับ เลิกเถอะไอ้กิเลสตัณหา
เนี่ยนะโลกีตัณหามันเป็นของลวงและแปลงไอ้ทุกข์เนี่ยเรื่อง
เอง และคนนั้นเขาอาจจะหนึ่ง สามีตายพ่อพ่อตาตาพ่อเขาตายแม่
ตายทิ้งสมบัติเอาไว้พันล้าน หัวใจหนูยังว่างอยากให้พี่
จะได้เมียรวยล่ะ ฟังนะ ครับ ดวงชะตานี้ ถ้าไม่รังเกียจว่า
เขาเป็นแม่ม่ายถ้าไม่รังเกียจว่าเขาอายุมากแต่เขาอาจ
ดูหน้าเด็ก จะได้ ภรรยาที่ หน้าตาดีรวย มาก
ความรักล่ะคะโปร่งด้วยหรือเปล่า

คือที่มีแฟนเป็นทอมเพราะว่าคือหนูไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องมีครอบครัวไง
หนูไม่คิดว่าจะต้องมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูเป็นคนกะล่อน
กะล่อนคือแบบหนูคุยไปทั่วเลยคุยกับใครแล้วหนูสบายใจอะไรอย่างนี้
คือหนูชอบคุยแล้วแบบว่าให้มีบริวารคือแบบหนูอยากไปไหนก็พาหนูไป
คือถ้ามีคนเดียวอย่างนี้บางทีไม่ว่างไงหนูก็เลยคุยหลายคนป้าไปได้หมด
คบไว้ใช้คบไว้ใช้ ใช่ค่ะ ทองไม่มีแล้วค่ะ
ตามดวงชะตานี้ คือจ๊ะเนี่ยถ้าเกิดแต่งงานเร็วมีคู่เร็ว
ก็ต้องเลิกต้องจบต้องจากเพราะดวงชะตานี้เป็นพินทุบาท
มีราหูกับดาวมุทยูเนี่ยเล็งจุดเกิดหมายความงี้
เสาเพ่งเล็งลักษณ์แล้วอสุราหมายถึงถ้ามีเสาหรือลาหูกับอสุราเนี่ย

ภูมิเมนอัศดาไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าโทษแท้ประเหินหิน
คือหมายถึงว่าเขาเรียกดวงแตกคนดวงแตกเรื่องความรักหรือครอบครัว
จึงไม่ควรมีคู่หรือคนรัก จนกระทั่งจะพ้นวัยที่แข็งแกร่ง แล้วมีคู่ที่
เป็นพ่อม่ายหรือต่างชาติเข้ามาแล้วคนนั้น อภิอมตะมหาเศรษฐีนี่ คนนั้น
คือคู่แท้แล้วที่สำคัญคือ เป็นคู่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบปกติแบบคน
อายุมากกว่าใช่ไหม อายุมากกว่า คือเขาอาจจะแบบว่าอะอยากจะทำอะไร
ทำอยากจะมาอยู่อยู่คือเป็นคนที่ต้องให้อิสระจ๊ะมากเลยนะแล้วเป็นคนที่เป็น
ผู้ใหญ่กว่า และเป็นคนรวยมาก พร้อมเลยไหมพร้อมวันนี้เลยไหม พร้อมเลย
มีเข้ามาหรือยังเถอะ ไม่มีเลยค่ะ ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือน
มีคนมาตามเล้าหรือ จุกจิกเข้ามาจี๊ดมามามามาจะมันต้องมีแอบแอบ
เพราะว่าพฤหัสบดีทัพลักษณ์พฤหัสบดีทัพพฤหัสเล็งจันทร์พระตีถึง
จันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียไม่ให้พักต้องเสียขันหมากมั่น

ผงก พี่สาวมีหรืออะมีหรือไม่มี

คือหนูจะไม่ชอบคนที่มาชอบหนู
หนูชอบใครหนูจะไปจีบเอง
แต่คนที่มาชอบเราอะไรอย่างนี้เราไม่ชอบเลย

พอไปจีบเองแล้วคุยสักพักนึง

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคิดอยู่แล้วว่าเราต้องชอบผู้ชายคนนี้
แรงหรอกเพราะว่าจริงแล้วมีคนมาชอบเราไงแต่เราไม่ชอบใช่ไหม
จริงแล้วพี่เขาก็มีชอบเราแต่เขาคิดว่าเราหญิงอะไรอย่างนี้พี่
เพราะเราแบบเราเป็นคนไม่ค่อยคุยอะไรอย่างนี้เพราะเราอายไงพี่